รองประธานสภาคนที่สองรู้สึกว่าจะเป็นตำแหน่งที่เป็นเดิมพันทางการเมืองพอสมควรเลยนะ ว่าก้าวไกลเนี่ยจะเลือกตำแหน่งไหน ใช่
ผู้นำฝ่ายค้าน กับรองประธานสภา ครับ ค่ะ แล้วก็ชัดเจนแล้ว ค่ะว่าทางก้าวไกลเลือกตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน ดังนั้นเมื่อวานเนี่ยก็เลยมีมตินะคะ ให้หมออ๋องเนี่ยพ้นจากสมา
เป็นรัฐบาลที่ดีของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งถัดไป ดังนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือกรณีตำแหน่งของมอ๋อง ถูกต้องค่ะ ก็เลยมีมตินะคะ ให้นายปฏิพัฒน์สันติ
ดาสสพิษณุโลกเนี่ยพ้นจากสมาชิกภาพโดยให้เหตุผลค่ะ
ว่าเมื่อพักได้มีกรรมการบริหารชุดใหม่
มีนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นหัวหน้าพัก
แล้วก็ตามรัฐธรรมนูลกำหนดเงื่อนไขตำแหน่งของผู้นำฝ่ายค้านเอาไว้
ว่าจะต้องเป็นสอสอผู้เป็นหัวหน้าพักการเมือง
ในสภาที่มีจำนวนสอสอมากที่สุด
และสสไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประธานสภาหรือว่ารองประธานสภา
ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะส่งผลต่อตำแหน่งของนายปฏิพัฒน์นะคะ
ใช่เพราะว่าในใบแถลงเขาใช้คำนี้เลยนะ
ก้าวไกลใช้คำนี้พรรคก้าวไกลจะเดินหน้าเป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์
ใช่ ดังนั้นมติเหล่านี้แหละฮะก็เลยทำให้นายชัยธวัฒน์เนี่ย
จะรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษดร
ส่วนทางด้านหมออ๋องนะคะก็ยังประสงค์อยู่ในตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
เพื่อที่จะสารต่อการทำงานให้สภามีประสิทธิภาพโปร่งใสยึดโยงกับประชาชน
แล้วก็ตรวจสอบการรับมอบอาคารรัฐสภามูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทให้มีความโปร่งใสด้วย
ซึ่งทางที่ประชุมพักเองเนี่ยนะคะเขาก็เห็นด้วยกับนายปฏิพัฒน์
ในการยกระดับการทำงานในสภาแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ประชาชนค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมพอมีมติออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
น่าสนใจนะ เอ๊พักไหนล่ะจะอ้าแขนต้อนรับหมออ๋อง
นอกจากพรรคเป็นธรรมแล้วที่เรารู้กันมาเนี่ยนะ
ยังมีอีกหนึ่งคนที่อ้าแขนต้อนรับเหมือนกัน นั่นก็คือ
บอกเลยนะว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของหมออ๋อง
ในส่วนของพักเนี่ยคงแสดงความเห็นในเรื่องนี้ไม่ได้
แล้วถ้าเกิดจะพูดไปก็อาจจะล้ำเส้นจนเกิดความคลางแคลงใจ
แต่ถ้าเกิดมาจริงอันนี้ก็พร้อมแล้วก็ยินดีจะต้อนรับนะคะ
เออนะครับก็กลายเป็นว่าก้าวไกลนะฮะ
คุณชัยธวัฒน์ก็จะขึ้นเป็นผู้นำพักฝ่ายค้าน
นะครับส่วนหมออ๋องเนี่ยถ้าย้ายไปอยู่ในพักอื่นเนี่ย
ก็ยังมีสิทธิ์เป็นรองประธานสภา
เหมือนเดิม ทำงานตามความตั้งใจของหมออ๋องได้
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูค่ะว่าจะไปที่เป็นธรรม
หรือว่าจะไปที่ไทยสร้างไทย นอกจากนี้เนี่ยนะคะทางด้านสวบ้างค่ะ ครับ
สววัญชัยสอนสิริก็ให้ความเห็นเรื่องนี้
บอกว่าการที่ก้าวไกลขับนายปฏิพัฒน์
พ้นจากสมาชิกภาพเพื่อรักษาตำแหน่งรองประธานสภาไว้เนี่ย
ก็เป็นการกระทำที่ไม่ต่างจากคนอื่น
ทั้งที่ผ่านมาก็เคยโจมตีคนอื่น
แล้วพฤติกรรมแบบนี้ถือว่าเป็นนิติกรรมอำพาง

แม้การทำแบบนี้ไม่ได้ผิดกฎหมาย

จริยธรรมคุณธรรมแล้วก็ความเหมาะสมด้วย

ยังมีคุณอี้แทนคุณจิตอิสระ
สมาชิกสมาชิกพรรคประชาธิปัตย

นายปฏิพัฒน์เนี่ยยอมถูกพักไล่ออกไปสังกัดพรรคอื่น
เท่ากับยอมทิ้งศักดิ์ศรีสมาชิกพรรค
ที่คนพิศนุโลกเลือกมาพลิ้วแบบศรีถนนชัย
เพื่อให้คนของก้าวไกลได้ควบตำแหน่ง

ทั้งรองเก้าอี้ประธานสภาคนที่หนึ่งใช่ไหม

เดี๋ยวผมจะไปยื่นเรื่องตรวจสอบจริยธรรม

ใช่ค่ะว่าหมออ๋องเนี่ยจะพูดถึงเรื่องนี้ว่าอะไร
หมออ๋องเปิดใจนะคะถึงเรื่องนี้

ขอเวลา สามสิบ วันนะในการหาพรรคสังกัดใหม่

รองประธานสภาคนที่หนึ่งอย่างเป็นกลาง

ถ้าผมตัดสินใจเลือกทางในการลาออก

จะส่งผลกระทบต่อการขับเคลื่อนวาระ
ที่ผมได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชน
และให้คำมั่นสัญญาไว้กับสภาผู้แทนราษฎร

หลังจากที่พรรคก้าวไกล
ได้มีกรรมการบริหารชุดใหม่
ผมจึงแสดงความจำนงว่าผมต้องการ

ในฐานะของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
ทำให้ผมไม่สามารถเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล

ผมต้องการปฏิบัติหน้าที่รองประธานสภาอย่างเป็นกลาง
ต่อทุกพักการเมืองในสภา
และต่อประชาชนทุกชุดความคิด
ไม่ว่าผมจะสังกัดพรรคใดก็

ว่าต้องการทำ หน้าที่ตำแหน่งรองประธาน สภาดังนั้นการที่ผมต้อ
นะคะ คุณหมออ๋องบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้
จริงพูดคุยสอบถามกับพี่น้องประชาชน

อย่างคร่าวเรียบร้อยแล้ว

อย่างที่บอกตามกรอบเวลา สามสิบ วันนั่นเองค่ะ
ทางด้านของท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ

พรรคก้าวไกลนะคะยังไม่ได้ส่งมติขับ
นายปฏิพัฒน์เนี่ยส่งมาให้นะส่งยื่นเรื่องนี้มาให้

บอกว่ายินดีพร้อมที่ทางด้านฝ่ายค้าน

ในการทำงานการเพาะประธานกับรองประธาน
เขาก็ต้องยึดความเป็นกลางอยู่แล้ว
ส่วนเหตุผลที่พรรคก้าวไกลใช้ขับนายปฏิพัฒน์ออกเรื่องนี้
ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์ก็แล้วกัน เพราะมันเป็นเรื่องของพรรคก้าว ไกลค่ะ เพราะ ว่าในปี